แต่ดูแล้วก็อาจจะชุนละมุนพอสมควรแล้วค่ะ

แล้วเขาจะเบี่ยงแซงขวารถคันหน้า

ขับตามหลังมาก็ชนตูดเข้าไปนะคะ

พูดตลอดเลยคือชนแล้วหนีชนแล้วหนี

เขาก็งงตกใจทำอะไรไม่ถูก

แล้วเขาก็งงเหมือนกันว่ารถคันที่มาชนตูดเขาน่ะ
เป็นรถที่ถูกไม่ได้ทำผิดหรอก

ชนแล้วหนีชนแล้วหนี ชนแล้วหนีชนแล้วหนี เนี่ยค่ะตะโกนอยู่อย่างเงี้ยชนแล้วหนีชนแล้วหนี นะคะ ค่ะ อ่าคือเนี่ย
คือคันนี้เขากำลังจะแซงขวาถูกไหมเนี่ย
แล้วใช่ใช่แล้วปรากฏว่ามีรถมาชนเขาใช่ไหม
แล้วเขาก็เลยไปกระแทกกับรถอีกคันนึง
ใช่ค่ะนะคะก็เป็นจังหวะชุนละมุนชนละมุนหน่อยแหละ

แล้วก็ไม่เห็นรถที่วิ่งตามหลังมาก็ชนเข้าไป
ว่าเขาเป็นคนแซงแล้วไม่ได้ดูเองตัวเขาเองก็ผิดอยู่แล้วล่ะ
ใช่นะคะส่วนคนที่มาชนเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเป็นคู่กรณี
ค่ะ นะคะแล้วก็ขับรถหนีไปเลย
ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ตามไปเจอนะคะคนที่โพสต์เนี่ย
ตามไปพูดคุยเลยนะคะทราบชื่อคือนายวิ วิชพาส ม่วงจันสอน

ตอนสักประมาณบ่ายสองโมงค่ะ ระหว่างที่ตัวเขาขับแซงรถยนต์
อีกคันที่อยู่ข้างหน้าระหว่างที่กำลังเบี่ยงขวา
คือชนเข้าอย่างตะชนอย่างจัง
ยืนยันว่าตัวเขามองกระจกกะระยะดีแล้ว
เขาก็เร่งรีบขับตามเหมือนกันตามไปเนี่ยค่ะตามไปนะ
จะตามคันสีฟ้า ไม่ทันนะคะตามไม่ทัน
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเขาผิดเขาขับรถประมาทเอง
แซงออกไปจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ

เพราะว่าคันที่ผิดคือตัวเขาและเขายินดีชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
ก็เลยตัดสินใจขับตามไปค่ะ

คือณเวลานั้นก็คงไม่แน่ใจว่าตัวเองผิดหรือเปล่าด้วยแหละ เออนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็เลยตามกันไม่ได้นะคะ
ส่วนถามว่าทำไมต้องตะโกนว่าชนแล้วหนีชนแล้วหนี
เขาบอกว่าจังหวะนั้นมันตื่นเต้น
มันทำอะไรไม่ถูกก็เลยพูดแต่คำนี้ออกมาค่ะ

เพราะว่ารีบก็ทำให้ขับรถเร็วแล้วก็
จังหวะนั้นก็พยายามจะแซงเนอะ
แล้วก็ดูนะไฟเลี้ยวก็เปิดนะ
ไม่ได้จะตามเพื่อให้เขามาช่วยในการจ่ายเรื่องค่าเสียหายนะครับ

ไม่ว่าจะผิดจะถูกก็จอด ใช่ใช่
คือทุกอย่างผมว่ามันจบด้วยการพูดคุยครับ
เขาบอกว่าที่เอาคลิปมาลงไม่ได้ประจานหรือว่าอะไรนะคะ
เพียงแต่แค่สงสัยว่าจะขับหนีทำไมทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นฝ่ายถูก ค่ะ